จากคาถาลงนะหน้าทองไหมฮะ
โรงเรียนเรียนไปเรียนมาอ้าวคาถาไม่เข้ากูอะ
แปลว่าอะไรคืออาจารย์ทำได้แต่พอเรียนจบหลักสูตรแล้ว
ทำไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโวยเลยฮะมาโวยอาจารย์
เอาดูอาจารย์ก่อนอาจารย์สุนทรหรือนายสุนทรเผือกเที่ยง
ทำพิธีลงนะหน้าทองให้ลูกศิษย์ลูกหานี่คือการช่วยหนุนดวง
เสริมเมตตามหานิยมใครรักชื่นชมใครเห็นก็ชอบเรานะครับ
คุณบัณฑิตทรัพย์แสวงหาอายุยังยี่สิบหกเองเห็นแล้วชอบ
ชอบก็เลยลงเรียนฮะตอนโรงเรียนก็เดินทางมาถึงจังหวัดชายนาฏ
ได้จ่ายไล่จ่ายตั้งแต่ค่ายกขันพานครูไหว้ครูสิบสองบาทบุรีหนึ่งซอง
แผ่นทองต่างนานารวมเบ็ดเสร็จค่าวิชา สองหมื่นห้าพัน เต็ม เต็มเลยนะฮะ โอ้โ ห
และทำไปทำมาทำไม่ได้ทำไม่เหมือนอาจารย์คือแปะเป่ากระหม่อมพ่วง
อ้าวเฮ้ยติดมือว่ะอ้าวแล้วมันไม่ซึมเข้าหัวเหรอมันทำไม่เคยได้เลยฮะ
เป็นแบบนี้คุณบัณฑิตก็เลยมองว่าอาจารย์หลอกแล้วล่ะ
แสดงว่าอาจารย์จะหลอกลูกศิษย์แล้วเดี๋ยวฟังจากคุณบัณฑิตก่อนฮะ
เรามีแผ่นทองใช่ไหมแผ่นทองแท้เลยนะแผ่นทองคำเปลวแท้
เราแปะเราใส่ถุงไว้แล้วก็แปะหน้าลูกศิษย์แล้วเราก็ท่องคาถา
ตามที่เขาให้มาใช่ครับที่เขามาแล้วก็เป่า
มันก็ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้แทนที่ทองจะหายเข้าไปในหน้าผา
ใช่ครับ ที่ไปขอเรียนแล้วแล้วแล้วสูญเสียเงินอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับเขาที่ผมไปถามมานะที่อาจารย์ที่เขาไปเรียนด้วยกัน
เขาก็เขาบอกเขากระเป๋าไม่หายเหมือนกันถามหลายคนมากเลยครับเขา

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับอาจารย์สุนทรไปที่จังหวัดชายนาฏ
ก็เจออาจารย์สุนทรอาจารย์บอกทำจริงและทำได้จริง
แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะอะไรฮะอาจารย์ฮะ
ละมือเหรอวางมือหรือเปล่าทุกวันนี้โรคประจำตัวเพียบเลย
โรคถุงลมโป่งพองสูบบุหรี่จัดไม่เกี่ยวด้วย
ไม่เกี่ยวกับสูบบุหรี่จัดทุกวันนี้โรคถุงลมโป่งพอง
ปอดทะลุแผลในกระเพาะอาหาร

เกี่ยวกับเรื่องของคาถาเวลาเป่าทองคำเปลวเข้าตัวเนี่ย
มันจะต้องใช้พลังร่างกายค่อนข้างเยอะ
กั้นลมหายใจเพ่งจิตกันไปนะฮะ
มันเลยมีผลกระทบต่อร่างกาย
ส่วนที่บัณฑิตร้องเรียนมาก็ต้องดู
ให้ย้อนไปดูบัณฑิตมากกว่ามาดูอาจารย์นะพี่ตินะ

หลังจากที่จบไปเนี่ยหมั่นสวดมนต์เดินจงกลม
ฝึกฝนสมาธิลมปานหรือเปล่า
ถ้าหากทำแบบนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยทำได้ทุกคน
แต่ถ้าคนไหนทำไม่ได้แสดงว่าคนคนนั้น
ไม่หมั่นฝึกฝนวิชา
อาจารย์ยืนยันอาจารย์สุนทรของจริง
เพราะทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหามีอยู่ทั้งโลกนะ
มีทั่วทั้งโลกฟังจากอาจารย์สุนทรนะฮะ
มันพูดได้คนน่ะนะมันพูดอะไรแบบนี้พูดได้
แต่ดูตัวเองหรือเปล่าว่าขันธ์ห้ามันเต็มไหม
มันเหลือกี่ข้อหรือมันไม่เหลือเลย

ถ้าจะโทษผมไหม โทษผมไม่ได้หรอก
นี่มาโทษผมได้ยังไงมา ขอเรียนเองและทำไม่ได้

เขาขอมาเรียนเองนะไม่ใช่ผมไปดึงมือเขามาเรียน
เพราะฉะนั้นอาจารย์สุนทรก็ยืนยันว่าอาจารย์เป็นคนมีของ

แสดงว่าลูกศิษย์คนนั้นไม่หมั่นฝึกฝนวิชามากกว่า

ทีนี้บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องของมายากลหรือเปล่า
เราก็ต้องไปถามนักมายกลสิค่ะคุณผู้ชมจู่
แผ่นทองคำเปลวมาแปะหน้าผากแล้วมันหายไปได้ไงมันซึมเข้าไป
เหมือนซึมเข้าไปในสมองอย่างนี้เหรอนะคะ
จากการดูคลิปมองว่าเป็นการแสดงคล้ายกับมายากลที่นำมาปรับใช้
และก็เข้าใจเล่นดีนะ
ซึ่งดูอยู่หลายครั้งว่ามันไม่มีอะไรเลย

แต่ก็เคารพสำหรับคนที่เชื่อเชื่อถือพระอาจารย์
เพราะถือว่าเป็นความคิดแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ยืนยันในฐานะนักมายากลว่าสิ่งใดที่นักมายากลทำ
สิ่งนั้นไม่ได้แปลว่าปฏิหารหรือมีอิทธิฤทธิใดทั้งสิ้นนะคะ
คุณฟิลิปก็ทำให้ดูด้วย
เป็นยังไงคุณผู้ชมอยากดูไหมเชิญค่ะ ร่ำรวยมหาศาลความสำเร็จอำนาจวาสนาจงมาแก่ลูกเดี๋ยวนี้ อันนี้คือเป็นตรงนี้ดูได้เลย อะไรนะเป็นคาถา
เขามาแบบจิตใจเขานั้นก็ย่ำแย่แล้วเนี่ย

พี่สงสัยว่า เปิดสำนักด่วนเลยครับพี่ฟิลิปฮะ อ๋อ

ว่า ทริคการแสดงเนี่ยเป็นการสลับเอาแผ่นกระดาษ ทำยังไง
ที่ไม่มีทองคำเปลวไปอยู่ด้านล่าง
แทนที่แผ่นที่มีทองคำเปลว
แล้วก็นำไปแปะไว้ที่หน้าผาก
คล้ายกับมายกลไพ่นั่นเอง

ส่วนพระมหาภัยวันวรวโนนะคะพระวัดสร้อยทองบอกว่า
ถ้ามีพระทำแบบนั้นต้องถามพระก่อนว่ามีจุดประสงค์หรือเสกเพื่ออะไร
ฝังเข้าไปในหัวแล้วทำไมฉลาดขึ้นเหรอ

ทำไมพระจะต้องไปเรียนหรือทำอะไรแบบนั้น
เพราะพระต้องรู้สถานภาพของตัวเอง
เรื่องนี้ผิดหลักข้อห้ามตามพระธรรมวินัย
เพราะไม่ต่างจากการเป็นมิจฉาชีพ

ค่ะ ใช่ฮะ ช่วงนี้